เรื่องหัวร้อนของกลุ่มวัยรุ่นอีกแล้วนะครับแก๊งโจป่วนหาดตาสุ่ม
หาดตาสุ่มเขากำลังจะโปรโมทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแห่งใหม่
ของอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ ทีนี้มีแก๊งโจทะเลาะวิวาทกัน ค่ะ
โจอีกฝ่ายเนี่ยหนีกลับบ้านไปแล้วโจคู่อริเนี่ยไม่ยอมฮะ
ตามมาถึงบ้านของโจอีกฝ่ายเลยจนเกิดเป็นคลิปที่ชาวบ้าน
พยายามไปห้ามปรามไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงนะครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ยะไอ้นั่งคอยละไอ้ ของบ้านมันหนีนะสัว ชื่อของบ้านเพิ่นเลยน่ะ เอา
นี่แหละครับผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้นะฮะ
โอ้โหเกือบจะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเพราะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ได้เข้ามาบุกบ้านของคู่อรินะฮะในพื้นที่บ้านปากห้วยเดือ
ตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิใกล้

อย่างที่บอกไปหาดตะสุ่มจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความว่าตีกันทุกอาทิตย์

เพราะหาดตาสุ่มเขามีแบบเที่ยวแพร่ไงต้องแพร่อะไรอย่างนี้นะฮะ

กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งผู้ชายนับสิบคนเลย
ถือทั้งมีดทั้งไม้บุกเข้ามาในบ้านพักของคู่อบริ
และอลวาดทำลายข้าวของตีรถมอเตอร์ไซค์
ชาวบ้านตะโกนห้ามไม่ให้เกิดเหตุวุ่นวายนี้

พยายามจะเข้าไปทำร้ายคู่อริที่หนีตาย
ซ่อนตัวอยู่ในบ้านพักให้ได้เลยนะครับ
แต่สุดท้ายชาวบ้านเขาก็ต้องไล่ออกไป

และกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลยออกจากบ้านแห่งนี้ไปนะครับ

แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าหาดตาสุ่มเป็นตาย่านคักตีกันทุกอาทิตย์นะฮะ
จากการตรวจสอบเพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
กลุ่มวัยรุ่นที่บุกเข้ามาในบ้านเพื่อจะก่อเหตุ
คือเป็นกลุ่มที่ไปเที่ยวที่หาดตาสุ่ม
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดชายภูมิ
มีการตั้งวงดื่มเหล้ากัน
ก่อนจะมีปากเสียงกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่ม
ถึงขั้นชกต่อยกันก่อนรอบแรกแล้วนะ
หาดตาสุ่มตรงนี้ชกต่อยกันแล้ว
จากนั้นทั้งสองฝ่ายแยกย้ายกันไป
กลุ่มที่ถูกต่อยหนีกลับมาที่บ้านพักแล้วไหมคุณ
บ้านพักเมื่อกี้มาหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านพัก
แต่ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นคู่อลิไม่ยอมฮะ
รู้ว่าพักที่ไหนมากันเป็นสิบคนเลย
ก็มาบุกนะฮะเพราะว่าบ้านพักของคนที่หลบหนีมา
อยู่ไม่ไกลกับหาดตาสุ่มแห่งนี้นะครับ
คือเบื้องต้นนะฮะยังไม่มีใครเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับฝ่ายไหนนะฮะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุแล้วก็สอบถาม
ทางด้านของนายประพาวินพานนท์
ซึ่งเป็นผู้เสียหายและเป็นพี่ชายของผู้ได้รับบาดเจ็บ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองก็ไปนั่งดื่มเหล้ากันที่หาดตาสุ่มนี่แหละครับ
ที่กลุ่มวัยรุ่นจะเข้ามาหาเรื่องพวกเขา

ทีนี้เขาน้องชายเห็นท่าไม่ดีแล้วเกรงว่าจะมีปัญหาลุกลามบานปลาย
ก็เลยชวนกันกลับไปที่บ้านนะ ครับ ค่ะ
แต่ก็ไม่วายถูกกลุ่มวัยรุ่นยกพวกมาเป็นสิบ

พร้อมกับเอาอาวุธมีดมาขู่ว่าจะปาดคออีกด้วยนะครับ

เพื่อที่จะระงับเหตุดังกล่าวนะฮะ

ใครอยากไปเที่ยวก็ เจอข่าวนี้เขาบอกว่าก็เกร็งอยู่ ครับ